บอกว่ารับทำคดีให้ลุงพลฟรี บอกว่าทำด้วยใจ
แล้วก็เพิ่งจะรับเป็นทนายให้อย่างเป็นทางการตอนที่ไปวังน้ำเขียวด้วยกันนั่นแหละ
เพราะเห็นว่าลุงพลนะไม่ได้เป็นคนมีเงินมีทองอะไร
แล้วหลังจากได้สัมผัสกับลุงพลทนายตั้มบอกว่า
นะครับได้รู้จักได้พูดคุยดูพยานดูหลักฐานนะฮะ
ทำให้รู้ว่าลุงพลเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ส่วนที่ทนายตั้มพูดออกรายการบอกว่าคิดค่าทนายลุงพลในคดีฟ้องหมิ่นประมาทก่อน
นี้ห้าพันบาททนายตั้มบอกว่าตอนไปวังน้ำเขียวนะ
ลุงพลก็ใส่ซองยื่นให้แต่ทนายตั้มไม่ขอรับ
มาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมครับ
เตรียมเข้ายื่นหนังสือที่กรบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะบ่ายวันนี้ครับ
ไปเลยจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษและให้ดำเนินคดีอาญาเจ้าของผลิตภัณฑ์ชายี่ห้อหนึ่งครับ
กับลุงพลและพวกโดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดมาตรา สี่สิบ และ สี่สิบ
ตามพระราชบัญญัติอาหารเกี่ยวกับการโฆษณาสรรพคุณอันเป็นเท็จหรือหลอกลวงให้คนอื่นหลงเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ